วันนี้ค่ะญาติได้มีการชาปนกิจศพน้องโฟค่ะ
นางสาวชนนิการชัยวงศ์อายุยี่สิบหกปี
น้องโฟที่ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ริมถนนที่เชียงใหม่ค่ะ
หลังจากที่ออกมาจากสถานบันเทิงซ้อนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของผู้ชายคนนึง
แล้วก็ตกลงมาจากรถบิ๊กไบท์เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะ ญาติกับเพื่อนนำศพเคลื่อนย้ายออกจากสาราวัด
เจ็ดยอดพระอารามหลวงไปที่เมนเผาศพนะคะ
ซึ่งทีมข่าวพยายามจะคุยกับครอบครัวของน้องคุณพ่อคุณแม่ยังทำใจไม่ได้

น้องสาวก็บอกว่าหลังเกิดเหตุครอบครัวของในบอสคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์ค่ะ
มาแสดงความเสียใจที่งานศพทุกวัน
แต่ว่าในบอสคนที่ขี่บิ๊กไบท์ไม่ได้มา
ทางครอบครัวบอกว่าคือตอนนี้เรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าคือทางครอบครัวของบอสเขามาก็จริง
แต่ว่าทางตัวบอสเนี่ยก็ต้องอยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
มาหาค่ะมา
ทุกวันเมื่อวานก็ทางพี่เขาได้มาขอขมาแล้ว
ขอขมาครอบครัวแล้ว
เขาก็มาแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้ว

เขาออกมาเขาก็น่าเศร้าอยู่

เพราะว่าจองเวรจองกรรมไปก็กลัวพี่ไปไม่สบายไปไม่เป็นสุข
คือบอสคนที่ขี่บิ๊กไบท์ไปพาน้องโฟซ้อนแล้วน้องโฟตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไปพบกับตำรวจ
แต่ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุไม่ได้ลงไปช่วยไง
คือขี่บิ๊กไบท์ไปเลยมาอีกทีคืออีกวันหนึ่ง
ก็บอกว่าจะไปหาคนช่วยไปเรียกคนมาช่วยตกใจนะคะ
เขาก็อ้างว่าน้องโฟเมาลุกขึ้นเต้นแล้วก็ร่วงตกลงไปจากบิ๊กไบท์เขาอ้างแบบนี้
เพื่อนสนิทของน้องโฟบอกว่าในกลุ่มมีกันสามคนนะคะไปเที่ยวด้วยกันตลอด
ช่วงวันเกิดเหตุก็ไปหาที่ร้านเหล้าประมาณสี่ทุ่ม
แต่คนเยอะเลยแยกโต๊ะแล้วก็เห็นบอสนั่งโต๊ะเดียวกันกับโฟด้วยแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ระหว่างที่นั่งรถกลับบ้านผ่านอุโมงข่วงสิงซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่เจอศพน้องโฟอะค่ะ ครับ
คนขับรถบอกว่ามีคนนอนอยู่บนถนน เพื่อนสนิทน้องโฟบอกว่าตัวเองก็หันกลับไปมอง
เห็นว่ามีคนจอดรถช่วยครับไม่คิดเลยว่าคนนั้นน่ะคือน้องโฟเพื่อนสนิทตัวเองคือหันไปมองแต่ไม่รู้
นั่งรถผ่านพอดี ใช่นึกว่าใครก็ไม่รู้ประสบเหตุแต่เห็นว่าเออมีคนช่วยแล้วก็ผ่านไปอะค่ะ อ่า
แยกขวงสิงตรงนี้นะคะตำรวจที่ประจำจุดเขาบอกว่ามันเป็นอุโมงแล้วก็มีอุบัติเหตุทุกเดือนเลย
เดือนหนึ่งสองครั้งได้อะครับอาจจะเป็นเพราะความประมาทด้วยหรือถนนลื่นด้วย
ชาวบ้านบอกว่าทางลอดตรงนี้ค่ะก็มีคนเสียชีวิตบ่อยอาจจะเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะมีคนเสียชีวิตทุกปี ก็ขึ้นอยู่กับ การขับการขี่ของแต่ละคนด้วยนะ คืออุโมงค์ทางลอดแบบนี้ที่ไหนก็ขับเร็วครับ ใช่ค่ะ
กลางคืนเนี่ยโอ้โหอุโมงลอดแยกรัชโยธินผมขับทุกคืนโอ้โหคันอื่นมากันนี่ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง
เป็นอุโมงยิ่งไม่ควรจะเร็วยิ่งจะต้องระวังให้มากขึ้น